สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
ผลงานของฟุตซอลทีมชาติไทยคว้าชัย สอง นัดรวดนะครับ
ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของศึกอาเซียนคลับ สองพันสิบ
ซึ่งหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีก็คือมุธมัติอุสมันมูซา
เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้คาดหวังจะเป็นดาวสันโวประจำทวนาเมนต์นะครับ
ว่าสองนัดที่ผ่านมาจะยิงไปแล้วห้าประตูก็ตามครับ
มูฮัมหมัดอุสมันมูซาแข้งฟุตซอลทีมชาติไทยวัย สิบเก้า ปีนะครับ
ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
เปิดเผยว่าฟอร์มการเล่นของตัวเองกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อย
เพราะสามารถปรับจูนกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว
ขณะนี้นะครับอุสมันมูซายิงไปแล้ว ห้า ประตูในทัวร์นาเมนต์
เป็นรอง ซายาฮิสดายาลูบิสนะครับ
แข้งอินโดนีเซียที่ยิงไปเจ็ดประตูอยู่เพียงแค่สองลูกเท่านั้น
ประเด็นนี้มุธมัติบอกว่ายังไม่หวังที่จะก้าวไป

เนื่องจากขอทำหน้าที่ในแต่ละนัดให้ดีที่สุดก่อนครับ
มองไปนัดนัดต่อนัดดีกว่าครับ ก็เป้าหมายเราคือแชมป์ครับ
ดาวซัลโวมันก็คือรางวัล เป็นโบนัสนะครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรครับก็กดดันอยู่นะครับ
ที่เขาเอาไปเปรียบกับพี่อาร์มสุภวุฒิจันกลาง
เพราะ พี่เขายังห่างกับผมเยอะครับ
ผมก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติมาเลเซีย

ความพ่ายแพ้ต่อเมียนมาร์เป็นเรื่องยากที่จะทำใจยอมรับได้
เพราะสถานการณ์ของทีมได้เปรียบตลอดทั้งเกม
ส่งผลให้ต้องพบกับงานหนักในรอบตัดเชือก
แต่ทั้งนี้จะต้องเรียกกำลังใจลูกทีมกลับมาให้ได้
และเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดนะครับ

จะกลับมาแข่งขันในรอบรองชนะเลิศวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
โดยทีมชาติไทยจะพบกับมาเลเซียเวลา สิบเก้า นาฬิกา
และหากไทยเข้าชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม